เขาบอกว่าถ้าเกิดมาที่สะพานมอนแห่งนี้แล้วอยากจะทานอาหารมอนแท้ต้องมาร้านป้าหยินเลย

ขายน้ำยายุกล้วยน้ำยาปลาขนมจีนมอนจ้ะ

แต่เราเป็นคนไทยนะสิเราไปเอาสูตรอาหารพม่ามาจากไหน
คนเลี้ยงลูกสาวพี่เป็นคนพม่า
เขาอยากจะโชว์ฝีมืออาหารพม่าของเขาเพื่อให้คนไทยได้ลิ้มลองว่าเออของเขาก็มีดีนะ
พี่ก็เลยอ๋องั้นก็ปีละอย่างก็แล้วกัน
โชว์พี่ว่าคนไทยนี้กินได้ไหมถ้ากินได้อร่อย
พี่ test แล้วพี่ออกผ่าน Burmese Inn.

กลับมาพบกันที่หน้าจอไทยรัฐทีวีกันอีกเช่นเคยกับรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
รายการเส้นหนึ่งเดียวที่จะทำให้ความหิวตอนกลางวันเพิ่มขึ้นทวีคูณค่ะ
การเดินทางค้นหาเรื่องราวและที่มาของเมนูเส้นอนาชาติในประเทศไทยไปกับเล่าเส้นเป็นเรื่องวันนี้
ไม่ว่าจะเป็นขนมจีนน้ำยาหยวกกล้วยแบบฉบับชาวมอนแท้
ที่เปิดตำนานความอร่อยมามากกว่า สี่สิบห้า ปี
ต่อด้วยองนุข้าวสวยกับข้าวสวยจ่อ
และปิดท้ายด้วยก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นน้ำซุปเข้มข้นแบบไทย
ที่มาพร้อมกับน้องไก่ชิ้นโตจากร้านกระต๊อบลูกชาย
และตอนนี้พิธีกรมาสเข้มของเราก็เดินทางไปรออยู่ที่
เรื่องราววันนี้จะเริ่มต้นยังไงไปลุยพร้อมกัน
ญค่ะ

กลับมาพบกับผมวาริสเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไป
เมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทย
เพราะถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เราเล่าเส้นเป็นเรื่องครับ
วันนี้นะครับเราอาจจะทักทายกันด้วยภาษาแปลกหูสักนิดนึงนะครับ
เพราะมะเงยระอาวแปลว่าสวัสดีในภาษามอนนะครับ
วันนี้นะครับเรามากันที่อำเภอสังขบุรีนะครับ
เมืองสามหมอกสามวัฒนธรรมนะครับผม
ภาษาออกจะแปลกสักนิดนึงนะครับ
แต่ว่าเรื่องราวในวันนี้น่าสนใจครับผมจะพา
เมนูเส้นสามวัฒนธรรมด้วยกันนะครับ

เดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
เริ่มต้นวิวสวยๆบนสะพานมอญ
แลนด์มาร์คสำคัญที่เก็บเรื่องราวเก่า
ก่ที่เล่าขานจากรุ่นสู่รุ่นกันแบบนี้
จะไม่นำเกร็ดความรู้มาฝากแฟนๆก็คงไม่ใช่เล่าเส้นเป็นเรื่องแล้วล่ะค่ะ
สะพานอุตมานุสรณ์หรือที่รู้จักกันในชื่อสะพานมอญ
เป็นสะพานไม้ที่อยู่คู่กับแม่น้ำซองกาเรียมายาวนานกว่า สามสิบ ปี
โดยมีระยะทางยาวกว่า แปดร้อยห้าสิบ เมตร
นับว่าเป็นสะพานไม้ที่มีความยาวมากที่สุดในประเทศไทยค่ะ
แล้วก็มีความยาวเป็นอันดับสองของโลกเลยทีเดียว
สะพานมอนแห่งนี้นะคะไม่ได้เป็นแค่แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของอำเภอสังขละบุรีเท่านั้น
แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงออกถึงความศรัทธาและการหลอมรวมวัฒนธรรมถึง ห้า เชื้อชาติ
ทั้งไทย มอน เมียนมากะเหรี่ยงและลาว
ดังชื่ออำเภอสังขละบุรี หรือสังเคลียะในภาษาเมียนมา
ที่มีความหมายว่าการผสมผสานคละเคล้าของผู้คนต่างชาติพันธุ์นั่นเองค่ะ
และวัฒนธรรมเท่านั้นนะคะแต่ก็ยังส่งผลต่อเรื่องของอาหารการกิน
โดยเฉพาะเรื่องราวของเมนูเส้นที่เล่าเส้นเป็นเรื่อง
นะคะเป็นร้านเส้นสัญชาติมอญที่ใครต่อใครมาถึงสังขละต่างก็ต้องแวะเวียนมาลิ้มลองรสชาติความอร่อยของเมนูเส้นจากร้านนี้กันทั้งนั้นค่ะ
สวัสดีครับแม่หยินครับ เหงยดาว

ก็ขายหลากหลายเลยว่างั้นเถอะ ไอ้เจ้า จ้าหลากหลายเลย
ขนมจีนของมอนกับขนมจีนของไทยนี่มันแตกต่างกันยังไงแม่
ก็ขนมจีนเนี่ยเส้นสดป้าอินต้องทำเอง
อืมตัวน้ำยาของเราล่ะมันแตกต่างกับน้ำยาไทยยังไง
แตกต่างที่ยกกล้วยนี่มันต้นกล้วยที่บ้านมีอยู่แล้วปลูกไว้
มันตัดมาแล้วก็หั่นบางบางบางแล้วก็ต้องแช่น้ำเกยนะ

เพราะว่ายางมันออก ไม่ไม่ได้คันคอ ต้องยางออกก่อนอืม อืม
ถ้าไม่แช่นี่มันจะคันคอทานเข้าไปจะคันคอ ค่ะ
คุยกับป้ายินก็แอบที่จะสงสัยไม่ได้ว่า
ขนมจีนมอนกับขนมจีนไทยนั้นแตกต่างกันอย่างไร
คำตอบนั้นก็คือส่วนผสมในน้ำยาอย่างกระชายนั่นเองค่ะ
โดยน้ำยาขนมจีนแบบไทยจะใส่กระชายเพื่อได้รสชาติที่เผ็ดร้อน
แต่สำหรับน้ำยาขนมจีนแบบมอนแท้นะคะจะไม่ใส่
เพราะวัฒนธรรมการทานอาหารของชาวเมียนมา
เน้นอาหารที่มีรสมันไม่ค่อยชอบรสชาติจัดจ้าน
และรสหวานเหมือนกับอาหารไทยค่ะ

ร้านนี้ทั้งค่ากาวไม่ต้องนับ
ย้ายมานี่สามสิบเจ็ดปีแล้ว

ไปเอาสูตรขนมจีนน้ำยาหยวกกล้วยมาจากไหน
ขึ้นมากับปู่ย่าตายายพ่อแม่อย่างนี้ทำมาตลอด

เป็นอาหารที่ชาวมอนเนี่ยทานกันเป็นประจำอยู่แล้ว
เราก็เอามาทำขายให้กับนักท่องเที่ยวได้ทานกัน
ตอนนี้อยากรู้แล้ววิธีการทำเส้นขนมจีนของชาวมอนเนี่ย
เขามีการทำอย่างไรเดี๋ยวขอบุกไปดูเลยนะแม่

พูดถึงขนมจีนก่อนเลยคุณแม่มีวิธีการทำอย่างไรเนี่ย
อันนี้แหละทานสิ้นสดอยู่ตรงนี้แหละ

อันนี้ก็ต้องเราพูดต้องแช่ที่ต้องโม่ต้องนึ่งนี่แหละ อ่า

แล้วก็เราขยี้ขยี้อย่างนี้ก็เป็นกลมอย่างนี้ อ๋อ
พอพักไว้แห้งปุ๊บเราก็ขยี้เป็นแป้งแล้วคราวนี้ปั้นเป็นกลมๆเลย กลมๆแล้วก็สายผ้าบางแล้วก็นึ่ง เอาไป
ใช่ไหมครับผมอะตัวน้ำยาล่ะตอนนี้มีสามน้ำยา
อันนี้น้ำยาหยวกกล้วยอันนี้ขึ้นชื่อเลยดั้งเดิมเลย
ใส่อะไรบ้างเนี่ย ใส่หัวหอมปลา เออใช้ปลานนจานตัวใหญ่ๆมีขายด้วย ปลาใช้ปลาอะไร
มีไข่ด้วย เออต้องเราเรียกกล้างออกก่อนก่อนนี้แหละใส่ขมิ้นด้วย ใส่ขมิ้นด้วยนะ
ปลานวลจันทร์เอาจากไหนในแม่น้ำเนี่ยเหรอ ไม่ใช่เหรอ ต้องสั่งมาด้วย ไม่ใช่ เราต้องสั่งเขามา
ป้ายินบอกว่าเหตุผลที่เลือกใช้ปลานวลจันทร์นั้นนะคะเพราะเป็นปลาท้องถิ่นที่หาได้ตามแม่น้ำในบริเวณชายแดนไทยและเมียนมาค่ะ
ซึ่งมีขนาดใหญ่เนื้อเยอะจึงเหมาะกับการนำมาปรุงอาหารโดยเฉพาะแกงหรือทำน้ำยาหยวกกล้วยที่จะทำให้ได้รสชาติที่เข้มข้นมากขึ้นอีกด้วยค่ะ
แล้วเราก็ไปต้มรวมกันเหรอ ใช่หั่นก่อนดิ เอาหั่นก่อนหั่นก่อนต้องหั่นใช่มันต้องหั่น หั่น หั่นเรียบร้อยแล้วก็ต้องแช่น้ำเกลือประมาณสิบห้านาที ยางมันออกใช่ไหม ยางออกเลยเราต้ม น้ำยาปลา อ่า อ่า

ช่วงหน้ามาฟินกันต่อแบบยาวไปยาวไปค่ะ